คุณผู้ชมคะสายไหมกับคลองสองเจอกันแล้วก็ยิงกัน
เหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บคนตายนะคะ
ตรวจสอบกันหน่อยค่ะเกิดขึ้นตอนสักประมาณสี่ทุ่มนะคะ
มีคนเจ็บมีคนเสียชีวิต
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนี่เข้าไปตรวจสอบเลย
ภาพที่เห็นก็คืออยู่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ
กำลังพยายามที่จะประถมพยาบาลนะคะ
จุดตรงนี้อยู่ปากทางเข้าโรงพยาบาลสายไหม

ล้มทับร่างของนายสุรเดชธรรมาอายุสามสิบปี
นายสุรเดชเนี่ยโดนยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่หัวไหล่ค่ะ
แล้วก็ที่หน้าอกที่ชายโครงซ้าย
มีกระสุนทะลุหลังนะสองนัด นับแผลดูเนี่ยมีทั้งหมดสี่แผล
แล้วก็ตรวจค้นในกระเป๋าสะพายของนายสุรเดช
เจออาวุธปืนไทยประดิษฐ์กระบอกหนึ่ง
ลักษณะปืนคือขึ้นไกลปืนไว้เรียบร้อยพร้อมยิง
แล้วก็มีมีดพับปลายแหลมอีกหนึ่งเล่ม
อันนี้คือคนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนึงนำตัวส่งโรงพยาบาลสินแพทย์
ก็คือนายกิตติชัยน้ำทิพย์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นี่ก็ถูกยิงเข้าที่ต้นขาขวาแล้วก็ด้านหลังนะคะ
รวมสองนัด ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูค่ะเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่บนสะพานห้าปลอก เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเลย
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่านายสุรเดชผู้ตายเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามากับนายกิติชัยคนเจ็บ
แถวตลาดวงศกรนี่แหละหลังจากนั้นเนี่ย
ไปมีเรื่องกับอริทั้งสองคนก็เลยโดนไล่ตาม
แล้วตัวของนายสุรเดชขี่หนี
นายกิติชัยเนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปซ้อนท้ายนายสุรเดช
ตอนนี้จากมอเตอร์ไซค์สองคันมาเป็นคันเดียวแล้วนะคะ
ปรากฏว่าอะไรคนร้ายน่ะขับแซงมา
แล้วกระหน่ำยิงปืนใส่นายสุรเดชที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้โหนายสุรเดชก็พยายามขี่หนีจนมาถึงทางตัดถนนลำลูกกาค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือพอโดนยิงด้วยแหละมอเตอร์ไซค์ก็ล้ม
ทับร่างของนายสุรเดชผู้ตาย
ส่วนนายกิติชัยเพื่อนที่ซ้อนมาเนี่ยวิ่งหนีนะ
แล้วก็มีคนช่วยหามส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ค่ะตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วด้วย
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดี
ทีนี้นักข่าวของเราค่ะก็ลงพื้นที่ไปดูในจุดที่เกิดเหตุหน่อย
ไปสอบถามทางด้านร้านลูกจ้างร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียง
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะมันมีเสียงเป็นเสียงคนโวยวายดังเลย
แล้วก็มีเสียงปืนแบบปั้งปั้งปั้งเนี่ยได้ยินประมาณเนี้ย
ออกมาดูเห็นวัยรุ่นสามสี่คนวิ่งแตกกระเจิงคนละทิศคนละทาง
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ทับผู้ชายคนหนึ่งอยู่

ก็คือทับนายสุรเดชผู้ตายนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนนั้นนะลูกจ้างร้านค้าเขายังคิดเลยว่าเออ
วัยรุ่นทะเลาะกันตามปกติหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอก
เพราะว่าลูกจ้างร้านค้าเขาก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ที่เขาได้ยิน
สิ่งที่เขาเห็นจะมีคนตายด้วย
ทีนี้ที่บนสะพานค่ะรอยต่อ
รอยต่อระหว่างสองจังหวัดกรุงเทพปฐุมเนี่ยนะ
เมื่อเช้านี้ตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจอ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะภาพขวาคือภาพเช้าที่นักข่าวของเราลงไป
ไปเจอเป็นที่ครอบหัวกระสุนปืนตกอยู่บนสะพานด้วย
ทีนี้ศพของผู้ตายเนี่ยนะคะคือนายสุรเดชเนี่ย
ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ญาติก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะรับศพ
ส่วนเรื่องคดีตอนนี้อย่างที่บอกค่ะตำรวจรู้ตัวคนร้าย
แกะรอยคนร้ายที่ก่อเหตุ
ไล่ดูกล้องวงจรปิดว่าคนร้ายหนีไปที่ไหน
แล้วก็ได้ตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
เนี่ยมันมีข้อมูลอัปเดตในเบื้องต้น
จากการตำรวจเขาลงพื้นที่หาข้อมูล

กิติชัยเนี่ยเขาซ้อนรถจักรยานยนต์ที่มีสุเดชเนี่ยเป็นคนขี่มา
จากตลาดวงศกรนะฮะมุ่งหน้าลำลูกกา
พอถึงสะพานเฉลิมพงศ์คนร้ายเป็นผู้ชาย
คนขี่รถมาซ้อนกันมาเรียกให้หยุด
แล้วคนซ้อนเนี่ยเอาปืนยิงใส่เลย
มีทั้งคนเจ็บคนตายเลยจากนั้นก็หลบหนีไป
ก็ทิ้งหลักฐานไว้ที่จุดเกิดเหตุนี่แหละคุณผู้ชม
ซึ่งตำรวจสายไหมเองเนี่ยเขาก็กำลังหารักฐานอยู่

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยตำรวจตามตัวได้ไม่ยากนะคะ ใช่ครับ